น้ำแข็งใสที่อยู่ตามพื้นแล้วก็น้ำอะไรไปเหยาะๆใช่ไหม ไอ้หิมะค่ะ คนละแบบ แล้ว คนละอย่างกัน

นี่คือขนมปังปอนนะฮะสองแถวนะฮะ
บอกเลยว่าราคาไม่แพงครับ
จิ๊บปล้า
เส้นแขกเทปต่อไปแล้วให้น้องเล่นควงสองเทปเลย
แต่แขกคู่ต่อไปเขาเป็นซุปตานะ

ของน้าของน้าอย่างนี้ด้วยกล้ามใหญ่

มาสู้นี่ไงต้นตำรับ

เวลากินน้ำแข็งใสมันก็ต้องมีลูกชิดเชื้อม
ลูกชิ้น เชื่อม ลูกชิ้นเชื่อม โอ้ย

เดี๋ยวถ้าน้องทายไม่ถูกเดี๋ยวพี่มีเรื่องกับผม เออ

ถ้าเป็นเล่นอะ ขออนุญาตถามอะไรคำ

ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่พี่

แต่ว่าเราต้องเอาเอาในความรู้มาให้เขา

โทษใครผิดอะไอ้ สมมติไอ้ลูกชิ้นเฉือน เออ
จบเลย ให้พูดตามความจริงไหม

เวลาเทปอื่นเนี้ยก็จะเรียกมาเข็นรถได้นานมาก

ผมมายืนรอเลยเปิดประตูที่เปิดประตูที่
นี่แหละที่มาของคำว่ากระเฮียนกระหือรือ

นี่ต้นตำรับคู่กับน้ำแข็งใสแล้วก็ไม่แพงด้วย ค่ะ

คุณมุกคุณเจนนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะ

เครื่องน้ำแข็งใสทั้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุดค่ะ

เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะตะเกีย

ไม่ใช่แอร์แล้วกระเป๋ารถเมล์
หนู หนูเสียใจ

เนี่ยนครถามเลยตกลงเป็นแอร์

เออน้องคะเจ๊เกียวไม่ได้ทำสายการบินค่ะ

คุณมุกคุณเจนน่ารักจริงเลย

ที่จะช่วยให้คุณได้ตังค์แล้วไปต่อนะคะ

อันที่สองนี่วุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อมหนึ่งกิโลกรัม

ราคาณปัจจุบันไม่รวมโปรโมชั่น
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่นะคะ

แต่ตอนนี้มาช่วยสองสาวลุ้นก่อนว่าเครื่องน้ำแข็งใสอันไหนถูกที่สุดกันนะ
ในไลฟ์ทายมาค่ะ

อันนี้ หนึ่งพัน กรัม

อันนี้ก็หนึ่ง อันนี้อันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ดร้อยกรัม คือเนื้อเจ็ดร้อยกรัม แต่มันมีน้ำอยู่ด้วย หนึ่งกิโลอะยูหนึ่งกิโล ค่ะ
รวมน้ำด้วยคือเนี่ยหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล
เนี้ย น่าจะร้อยร้อยกว่าบาท

จริงเหรอนี่เป๊กชอบคุณมุกนะในความแบบ ในความรอบรู้อะแล้วมั่นใจว่าไม่ถึงหรอกแล้วเขาพูดทำได้จริงด้วยอะ
จริงอันนี้คือที่เอาจริงที่ตลาดนะก็ขายไม่กี่สิบเหมือนกันนะ
แต่ทีนี้ พอแบบไปอยู่ในห้างมันอาจจะแพงขึ้น อ่า

มีการเหยียดหยามด้วยขนมปังปลาป่ะคะ

แต่อันเนี้ยทำจาก ปาล์ม แต่อันนู้นน่ะก็ไม่น่าแพงเท่าอันนี้
อันนี้น่า จะถูกกว่าอัน นั้นแต่อาจจะแพงกว่าอันนี้เพราะนี่มันเออ
อันนี้คือธรรมดามากเลยอะ อ่า

สามารถเลือกได้สองแบบคือตอบได้สอง
แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณลุยได้เลยค่ะ

และคุณจะตอบว่าเครื่องน้ำแข็งใสสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

เลือกวุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อมหนึ่งกิโลกรัม
ขนมปังปอนสองแถวที่คุณเหยียดหยามว่าเอาไว้ให้ปลาหรือเปล่า
ราคาอยู่ที่

และเป๊กจะ เฉลย วุ้นมะพร้าว ในน้ำเชื่อมที่คุณเลือก สองก้อนก็ละยี่ ห้า

คุณแบบ สามสิบก็ได้สี่สิบก็ได้นี่อยู่ในเลทที่คุณเลือกและนี่ลูกชิดเชื่อมหนึ่งกิโลกรัม
ที่คุณมุกและคุณ เจนไม่ได้ เลือก ราคาต้อง แพงกว่า สามสิบแปด บาท และราคาอยู่ที่ เจอ เจ็ดจบร้อย เนื้อแพงสุดแน่นอน ห้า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
งกว่าสามสิบแปดบาทค่ะ แพงกว่า แพงกว่า เจ็ดสิบเก้า และวุ้นมะ
พร้าวในน้ำเชื่อมน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมราคาถูกที่สุด
เก่งอะ
คล่องแคล่วว่องไวชาญฉลาดสมเป็นผู้หญิงยุคใหม่แบบนี้ค่ะรับเลยค่ะ สี่พัน บาท

ข้อต่อไปเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่ๆเลย
เพราะว่าข้อต่อไปมีมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นอกจากสวยแล้วชาญฉลาดแล้ว
คล่องแคล่วว่องไวแล้วไม่รู้ว่าเป็นแม่บ้านไหม
เพราะว่าวันนี้เป๊กมีน้ำยาลิดผ้าจากไฟลาย

แบบแรกเป็นสเปรย์หอมลีดผ้าเรียบ
กลิ่น Fresher Pink แบบขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร
อันที่สองนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ลีดผ้าเรียบ
ชนิดเติมหกร้อยมิลลิลิตร
และอันสุดท้ายค่ะเป็นน้ำยาอัดกลีบสีชมพู

ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบของไฟลายนี้
คือคำถามข้อที่สามของคุณมุกและคุณเจน

ถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ไฟลายทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคา ถูกที่สุดคะ

เพราะว่า จะเลือกที่เป็น ซองเพราะ ว่า มันถูก กว่า ใช่ แบบเติม แบบเติมมันจะถูกกว่า ใช่
คนแบบที่รู้จักใช้เงินก็จะเป็นแบบนี้

เพราะว่าบางทีเราซื้ออันนี้ไปแล้วอันหนึ่ง
เราก็จะเอาไว้เติมไว้เติมไว้ เติม ใช่ เพื่อให้ประหยัดกว่า
ลายเป็นยี่ห้อที่ไม่ไม่ไม่ถูกนะคะ
หนูอะเคยเคยซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วไม่ถูก
แต่ แต่นี่คิดว่าถูกสุด

อันที่สองเป็นรีดผ้าเรียบเหมือนกัน

อันนู้นสุดท้ายอัดกลีบ
อันนั้นเก้าร้อยมิลลิลิตรหกร้อยมิลลิลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร

ก็ถ้าเลือกสองนี้ไม่ได้ก็ใช้ตัวช่วย

ถ้าคุณตัดสินใจอยากใช้ตัวช่วยนะก็ใช้ได้เลย
จะใช้ตัวช่วยตอบได้สองครั้ง
หรือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้คุณคะ

คนสวยของเป๊กคุณมุกและคุณเจน

และคุณจะตอบว่าอะไรกับอะไรคะ

นาริสผ้าเรียบแบบเตารีดไอน้ำหรืออัดกลีบ
งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะ

ใช้ตัวช่วยตอบได้สองครั้ง

อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเลยที่คุณใช้ตัวช่วยแล้วเลือก

อีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณใช้ตัวช่วยเลือกได้ราคาอยู่ที่
อันนั้นแพงกว่าแน่นอน

จะเป็นไปได้ไหมที่รีดผ้าเรียบแบบขวดห้าร้อยมิลลิลิตรจะถูกกว่าอีก
ไม่ ไม่ จริงค่ะ เป็นไปได้ไหมฮะ จริงเปล่า ไหนลองพูดว่าไม่กับกล้องซิยาวๆหนึ่ง เออถ้าแช่เตารีดนานไหมแบบ

นี่คือ ผลิตภัณฑ์ที่คุณมุกและคุณเจนไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแน่นอนแพงกว่า สามสิบเก้า เก่งมากค่ะใช้ตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยแต่คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะรีดผ้าเรียบแบบเตารีดไอน้ำค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากไฟไลน์ที่ถูกที่สุด
ทำให้คุณมุกและคุณเจนผ่านข้อสามไปได้ค่ะตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท
น่ารักมากเลยตอนนี้เหลือตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ข้อต่อไปค่ะมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบอกได้เลยค่ะว่าข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกแก๊งป่วนของเราคึกคักและคึกคืน
พร้อมที่จะแสดงให้ดูอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เอาอ่านเองเลย
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา